วันนี้พูดถึงเรื่องของเกมที่ผ่านไปเมื่อวานนะครับ
ไทยบุกไปแพ้ทางอินโดนีเซีย๑ต่อ๐
ได้อเวโกมาหนึ่งลูกแต่ว่ามีงานหนักรออยู่
เพราะว่าการเล่นชนะลูกเดียวไม่ใช่งานง่าย

มันยังมีโอกาสที่เราจะกลับมาเป็นแชมป์ในบ้านอยู่
เช่นเดียวกันนะครับประเด็นเรื่องของอาการบาดเจ็บในทีมก็ต้องพูดถึงกันหน่อย

พอเห็นเกมที่เราแพ้อินโดในการบุกไปแพ้แล้วเนี่ย
ทุกคนร้องเรียกหาธนบูลเกษารัฐเลยครับ
จากการกลับมานะครับประเด็นต่อเนื่องก็คือไฮไลท์เลยครับ
ธนบุญเกษารัฐจะเล่นได้หรือว่าไม่ได้นะครับ
อาการบาดเจ็บข้อเท้าของธนบูลตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับ
ซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองก็บอกอย่างนั้น

ในสนามเนี่ยจะไม่รู้ว่าบรรยากาศมันกดดันยังไงแต่น้องๆทุกคนช่วยกันเล่นเต็มที่แล้วฉะนั้นเราเชื่อว่านะครับหนึ่งลูกเนี่ยมัน สามารถเป็นไปได้
ฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าแฟนบอลจะเข้าไปเชียร์กันเต็มสนามขนาดไหนนะครับ
พูดถึงการเข้าไปเชียร์สมาคมกีฬาฟุตบอลก็พูดต่อเนื่องนะครับ

แล้วพอมีบัตรทุกครั้งเลยครับหน้าสนามโอ้โหบัตร
ตัวเกินราคาครับการจำหน่ายตัวแบบนี้นะครับ
ก็ต้องมีมาตรการในการจัดการหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวจะลำบากนะครับ
แฟนบอลตาดำที่อยากจะเข้าแล้วก็ต้องใช้เงินจำนวนเยอะเกินไป
มีการตั้งเงินรางวัลนำจับ หนึ่งหมื่น บาท
สำหรับตำรวจที่สามารถจับกลุ่มคนที่มาขายตัวเกินราคาได้นะครับ
แล้วก็ประชาชนที่ชี้บ่อแสก็มีโอกาสในการได้เงินเหมือนกัน
แจ้งได้เลยนะครับถ้าเห็นใครขายตัวที่โกงราคานะครับ
ไปที่จุดกองอำนวยการบริเวณหน้าสนามอินดอร์สเตดียมหัวหมากนะครับ
ใครที่ไปดูบอลที่นี่บ่อยก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่า
หน้ากองอำนวยการของอินดอร์สเตดียมที่ใกล้กับราชมังคลาอยู่ตรงไหนครับ
กำลังใจจากนายกรัฐมนตรีครับผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ก็บอกเลยว่าได้ดูการแข่งขันในรอบชิงเกมแรกที่บุกไปแพ้อินโดมา
เมื่อวานก็บอกเลยไม่เป็นไรครับอดทน
ที่สองขอให้ตั้งใจเอาชนะแล้วก็พลิกกลับมาคว้าแชมป์ให้ได้ครับ
เราชนะเขาสองหนึ่งก็จะเหมือนสถานการณ์ที่อินโดผ่านเวียดนามมาคือต้องเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษ
ซึ่งจะเป็นสถานการณ์ที่ไทยนั้นกดดันลุ้นเชียร์นะครับ

ช่วยกันส่งเสียงเชียร์เพื่อให้เรานั้นคว้าแชมป์แบบสง่างาม
แล้วก็ไม่ต้องกดดันแฟนบอลรวมถึงตัวของนักเตะเองด้วยครับ